ไปดูเรื่องราวของงานบุญกันบ้างดีกว่านะ
เออไม่ใช่สิเดี๋ยวเราต้องไปดูอะไรกันก่อนนะ

ถูกค่ะงานบุญที่นครศรีธรรมราชไง

เพราะว่าไปงานบุญที่นี่เขาบอกว่าปีหนึ่งเนี่ยนะ
เขาจะจัดกันแค่ครั้งเดียวหาดูได้ยากเลยนะครับ

เฮ้ยเป็นไงคึกคืนไหม
อย่างที่บอกเลยครับนี่คือภาพบรรยากาศภายในงานบุญศาสตร์เดือนสิบ

ธรรมราชนะไม่ว่าจะเป็นอำเภอชวางอำเภอพิปูนหรือว่าอำเภอช้างกลางนะครับ
ไม่ว่าใครจะอยู่ที่ไหนห่างไกลกันเท่าไหร่ก็ต้องเดินทางกลับมา
เพื่อร่วมกันทำบุญตักบาทอุทิศส่วนกุศลให้แก่

กลับไปสู่ในพบภูมิที่ดีตามความเชื่อนั่นเองนะครับ
ก็เป็นพิธีงานบุญที่สืบสารต่อกันมาอย่างยาวนานแล้วล่ะครับ
งานบุญนี้เมื่อเสร็จพิธีการตักบาททำบุญแล้ว
เขาจะมีกิจกรรมที่สร้างความสนุกสนานด้วยนะทั้งสองท่าน
ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่ร่วมกันชิงเปรตชิงเปรต

แล้วก็การชิงขนมหวานหน้าลานหน้าอุโบสถนั่นเอง

อีกทั้งยังมีการแข่งขันกินกล้วยวิบากอันนี้คงจะวิบากจริง
นี่ดูสิครับจะได้กินไหมในวันนี้

แลบลิ้นออกมานี่ลิ้นแห้งหมดแล้วเอ้ยกินไปแล้ว
เก่งจริงเก่งจริงเมามันอย่างมาก
ส่วนนี้ต้องปีนเสาขึ้นไปแล้วเสาเนี่ยนะทาน้ำมันอะโอ้ดูดิ
ไอ้ข้างบนลงมาข้างล่างก็เหนื่อยแล้วครับ ตัวมันแบบแต่บางคนเก่ง ตัวคนเดียว เก่งนะ
ศัยกระดึบกระดึบขึ้นไปทำได้อะ

เอาจริงเหมือนปีนแต่เหมือนอยู่ที่เดิม

เห็นไหมตามลุ้นตามเชียร์กัน

ให้คุณชนะไปลองใช่ไหม อยู่ตรงนี้แหละดีแล้ว